เดินเข้ามาขโมยโทรศัพท์ที่ชาร์จเอาไว้ฮะ

มีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานชัดเจนครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะ
ที่ยืนอยู่ครับจากภาพจะเห็นว่าชายเสื้อดำเนี่ยนะฮะ
เดินมองที่กระจกรถบรรทุกนะฮะ

เออมือไวจริงอย่างที่เขาโพสต์
เพจชื่อจึงจริงนะครับ
แชร์ต่อมาจากผู้เสียหายอีกทีนึงแล้วก็ระบุข้อความว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยกาญจนาพิเศษซอยสิบสามกรุงเทพมหานครครับ
ขณะที่ผู้เสียหายเนี่ยขับรถมาส่งของนี่แหละครับคุณผู้ชมดูภาพไปอีกที
ระหว่างลงไปส่งของอยู่ก็ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือทิ้งไว้หน้ารถแล้วรถก็ไม่ได้ล็อก
นายนี่มายืนชะโงกดูทีละก็เปิดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าวินาทีมันเอาไปแล้วครับใส่กระเป๋าไปแล้วนะฮะ
หลังจากรู้ตัวว่าโทรศัพท์ถูกขโมยนะครับจึงไปขอร้านค้าแถวนั้นเปิดดูภาพจากกล้องวงจรปิด
โป๊ะเชะ ชายคนนี้นี่แหละที่หยิบโทรศัพท์นะฮะขับรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองเป็นแท็กซี่ส่วนบุคคลนะครับ
หลบหนีไป ผู้เสียหายยังบอกอีกว่าโทรศัพท์ที่ถูกขโมยไปราคามันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ผมว่าหลายคนเป็นแบบนี้
ผมก็เป็นผมก็เป็นนะฮะปุ้ยก็น่าจะเป็น ในโทรศัพท์รูปลูกไง เออ ค่ะ ใช่นะ ลูกเนี่ยไม่สามารถย้อนเวลากลับไปเด็กได้ไง นึกออกไหม ใช่
นะครับเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้อัดภาพเก็บเอาไว้แล้วก็เก็บไว้ในโทรศัพท์นี่แหละ หายครับเนี่ยฮะเดี๋ยวชาวเน็ตช่วยกันแจ้งเบาะแสหน่อยนะครับน่าจะหาไม่ยากนะครับแท็กซี่